ไทยรัฐทีวีเราเกาะติดสถานการณ์การตามหา สิบสาม ชีวิตที่
ติดอยู่ในถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่อง
เรามีรายการพิเศษตลอดทั้งวันนะครับ

คือการที่จะตามหาทั้งสิบสามคนเนี่ย
เด็กสิบสองผู้ใหญ่หนึ่งนะ
ผู้ใหญ่อายุยี่สิบห้าเป็นโค้ชของทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ตอนนี้เป็นเรื่องของน้ำจิตน้ำใจ
เป็นเรื่องของการที่จะช่วยเหลือกันนะฮะ

ว่าเราต่อไปเราจะป้องกันยังไงแก้ไขยังไง
เขาออกมาแล้วต่อไปเขาก็จะได้เออระมัดระวังมากขึ้น

เอาไว้ที่หลังตอนนี้ช่วยกันก่อนนะฮะ
ซึ่งระดมกันมาทุกสรรพกำลังจริง
เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเนี่ยตอนนี้ไปช่วยตรงนั้นหมด
ใช่ค่ะก็คือเรียกว่าไปกองกันอยู่ตรงนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ
อาสาสมัครพลเรือนตำรวจทหารแพทย์พยาบาล
คือไปรวมอยู่ตรงนั้นหมดรวมถึงผู้สื่อข่าวด้วย
แล้วทีนี้มันเป็นระยะเวลาเจ็ดวันถือว่านานนะคะ
อยู่ถ้ำกลางสภาพอากาศที่อากาศก็เย็น
ฝนตกตลอดมีน้ำท่วมน้ำเจิ่งมีโครนตลอดเวลา

เจ้าหน้าที่ก็ดีผู้สื่อข่าวก็ดี

ก็เริ่มจะมีป่วยบ้างแล้วเหมือนกันนะ

ก็เริ่มที่จะมีป่วยกันบ้างก็ต้องไปหาอยู่หายากันมา
ทีนี้ทางแพทย์พยาบาลเองเขาก็ต้องมีการสับเปลี่ยน
เวียนกันมาเหมือนกับเข้าเวรนะคะ
เพื่อที่จะคอยดูแลทั้งโอกาสที่ว่า สิบสาม คนออกมาได้เมื่อไหร่
ต้องดูแลตรงนั้นรวมถึงดูแลอำนวยการ

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศค่ำคืนนี้กันหน่อย
ที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นอย่างไร

ครับคุณภาคภูมิคุณอรัชพรคุณผู้ชมครับ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าเราก่อติดปฏิบัติการในการค้นหาสิบสามคนที่
สูญหายในถ้ำหลวงแห่งนี้มาสักประมาณเจ็ดวันก็ร่วมสัปดาห์แล้วนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกู้ชีพกู้ภัยทหารตำรวจ
บุคลากรทุกภาคส่วนที่มาทำงานที่นี่
ไม่ได้มีการสับเปลี่ยนกำลังครับทุกคนอยู่มาร่วมสัปดาห์
เช่นเดียวกันกับทีมงานของเราที่ยังคงปักหลักรายงานข่าว
หลายคนเริ่มมีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าบาดเจ็บกันบ้างไม่สบาย
เพราะว่าตากฝนลุยน้ำอย่างที่ผมใส่อยู่ก็เป็นบูธ
เรื่องของการลุยน้ำลุยโครนอาจจะพอกันได้บ้าง
แต่ว่าน้ำมันก็เข้าโครนมันก็เข้า
คืนนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้
มาดูว่าบุคลากรที่มาทำงานเนี่ยเขามีการ มีการเจ็บป่วยอย่างไร
มีการมาขอยาอย่างไรเดี๋ยวมาคุยกันด้านในว่าเขามีอะไรบ้าง

เนี่ยฮะก็จะมีบุคลากรทางด้านการแพทย์แล้วก็จะมียาหลายประเภทนะครับ
สอบถามนิดนึงขออนุญาตคุยกับท่านหนึ่ง
ตรงนี้เรามีการเตรียมพร้อมยาอะไรไว้บ้างสำหรับบุคลากรที่มาทำงานที่นี่บ้างครับ
ก็เป็นยาสามัญทั่วไปค่ะ

ก็จะมียาแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อยาพวกยาทากันแมลงกัดต่อยอะไรค่ะ
ยาแก้หวัดแก้ปวดค่ะ ใช่ค่ะ
จนถึงเวลานี้นะตอนนี้ฮะบุคลากรที่มาปฏิบัติงานเขามีมาขอยาอะไรเป็นพิเศษมีอาการเจ็บป่วยด้านไหนเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ส่วนมากก็จะมาขอยาแก้ปวดเมื่อยนะคะ แล้วก็ยาแก้หวัดค่ะ

ค่ะยากันยุง
อันนี้จะคนมาขอเยอะเหมือนกันเพราะว่ายุงเยอะใช่ไหม

ตอนนี้เวชพันธ์ยาพวกเรามีเพียงพอกับบุคลากรไหมครับ
จากที่เห็นเมื่อกี้ไปแวะที่คลังที่เขาบริจาคมานะคะคิดว่าเพียงพอณตอนนี้เพียงพอค่ะ
เห็นว่าบางท่านเริ่มมีอาการเท้าเปื่อยน้ำกัดเท้าก็มี
ค่ะก็มีค่ะเป็นเคสเคสไปค่ะ
ตรงนี้ยังเพียงพอหรือเราต้องการให้คนมาบริจาคเพิ่มเติมไหมฮะ
ณตอนนี้ยังคิดว่าเพียงพอนะคะค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นบุคลากรของทางด้านสาธารณสุขนะ
จะมียาเยอะแยะมากมายยามองก็มีต่างนะฮะเจ็บป่วยเบื้องต้นก็มา
เมื่อยก็เอาอันนี้ไปนวดได้หลายคนทำงานต้องแบกของต้องแบกอะไรต่างนะฮะ
ข้างในก็จะมีเรื่องของเตียงพยาบาลนะฮะ
เอาไว้เตรียมพร้อมให้กับคนที่เขาเจ็บป่วยก็เข้ามาประถมพยาบาล
ตรงนี้ก็สอบถามนิดนึงครับ ตรงนี้เป็นจุดทำอะไรบ้างในส่วนของการช่วยเหลือผู้ป่วยครับ
ตรงนี้เป็นจุดซักประวัติแล้วก็ เป็นการตรวจวินิจฉัยคนไข้ครับ
เพื่อรับยาแล้วก็วิแนวทางวิธีการรักษาเบื้องต้น
สำหรับบุคลากรที่มาปฏิบัติงานใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ใช่ครับเป็นบุคลากรที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปที่เข้า
แล้วที่เข้ามารับการรักษาในเบื้องต้นตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นอะไรกันบ้างแล้วครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีจากเป็นอาการปวดหัวหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อครับ
จากทำงานหนักหรืออยู่อยู่อยู่บริเวณนี้เป็นเวลานานๆเนี่ยครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยครับ

ก็มีมาเรื่อยครับในปลาย

ขอบคุณครับ มาดูกันต่อคุณผู้ชมครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เราเคยให้ดูไปแล้วนะจะเป็นทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัย
ก็คือทางด้านของคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละครับ
แต่เราจะไม่เข้าไปรบกวนท่านนะครับ
ให้ดูฝั่งนี้จะเป็นจุดจอดรถพยาบาลครับ

รถพยาบาลตรงนี้เนี่ยเตรียมพร้อมไว้ทั้งสำหรับบุคลากรที่มาที่นี่
ทั้งประชาชนเดินทางมาคนที่มาเป็นจิตอาสาอะไรก็ดี
รวมทั้งรถคันนี้เนี่ยมีการเตรียมพร้อมไว้สำหรับรองรับ สิบสาม คนที่อยู่ด้านใน
ถ้าออกมาแล้วรถคันนี้ก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนิดนึง
เราเป็นหน่วยช่วยเหลือทีมแพทย์จากที่ไหนครับ
จากโรงพยาบาลสมเด็จยุพราชเชียงของค่ะ
รถคันนี้ทีมแพทย์ของเรา มีการเตรียมพร้อมรองรับเอาไว้สำหรับใครครับ
สำหรับผู้ประสบภัยค่ะน้องที่สูญหาย

จริงของเชียงของเพิ่งมาวันนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้อยู่ข้างล่างแต่ขึ้นมาตรงนี้วันแรก

ก็มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินนะคะ
เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ
อุปกรณ์ช่วยชีวิตทุกอย่างทั้งยาและก็เครื่องมือแพทย์
ทุกอย่างพร้อมรับสิบสามคนเลยไหมฮะ

ตัวเราเองตัวพี่เองพร้อมไหมครับ

วันนี้อยู่เวรสองทุ่มถึงแปดโมงเช้าค่ะ

คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งส่วนเท่านั้นนะฮะ
เป็นแค่หนึ่งคันจากสิบสามคันที่จะมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้
นี่เป็นบรรยากาศคร่าวยามค่ำคืนครับ
ด้านหลังผมทางด้านของโรงครัวยังคงทำกับข้าวอยู่นะครับ
พร้อมให้กับคนที่ปฏิบัติงาน
อาจจะมีการผลัดเปลี่ยนกลางคืนอาจจะหิวข้าวก็จะออกมาหาอะไรทานกันแบบนี้
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ได้ชงให้ได้ทานกันด้วย
แล้วก็มีน้ำมีเครื่องดื่มชูกำลังทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วครับ
เพราะว่าอย่างที่ผู้ว่าบอกไปว่าต้องอยู่กันอีกนานครับ
จนกว่าทั้งสิบสามคนจะออกมาอย่างปลอดภัยครับ
นี่คือบรรยากาศณเวลานี้ครับ
รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายครับ

ก็ทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่แล้วครับ
พร้อมตลอดเวลาพร้อมที่จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ก็ได้

แต่ถ้าเป็นไปได้ขอจบภารกิจให้เร็วที่สุด